วันนี้คุณแจ๊ดชวนชื่นเองก็เดินทางลงพื้นที่
ไปพร้อมกับภรรยาแล้วก็ทีมงานนะคะ
ไปที่เมืองพัทยาจังหวัดชนบุรีค่ะ
ก็ไปขอโทษประชาชนคนในพื้นที่
รวมถึงไปขอขมาอนุสรสถานเรือใบในหลวงด้วยนะคะ
ขณะที่ทางรองนายกเมืองพัทยาค่ะก็มีการส่งนิติก
แจ้งความดำเนินคดีเปรียบเทียบปรับเรียบร้อยแล้วค่ะ
นายพดุงทรงแสงหรือว่าแจ๊ดชวนชื่นอายุ สามสิบเอ็ด ปี

วันนี้ได้เดินทางไปยังเมืองพัทยาจังหวัดชนบุรี
ก่อนขึ้นไปขอโทษนายรณกิจเอกสิงห์
รองนายกเมืองพัทยาตัวแทนนายอิทธิพลคุณปลื้มนายกเมืองพัทยา
ที่ทำให้เกิดเรื่องเสื่อมเสียในพื้นที่
เรือใบในหลวงที่ริมชายหาดพัทยา
เชื่อว่าหลายคนคงได้เห็นคลิปวิดีโอกันแล้วนะคะ
ซึ่งถือว่าเป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์
ก็เลยทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่า
การกระทำดังกล่าวนั้นไม่เหมาะสมต่อสถานที่
นอกจากนั้นค่ะก็ได้เดินทางไปที่
อนุสรสถานสโมสรเรือใบริมชายหาดพัทยาใต้
พร้อมทำพิธีขอขมามีการวางดอกไม้ทูบเทียนบริเวณจุดเกิดเหตุนะคะ
ทำกลางนักท่องเที่ยวแล้วก็ประชาชนที่มุงดูเหตุการณ์

ด้านเจ้าหน้าที่เมืองพัทยาก็มีการส่งนิติกรแจ้งความดำเนินคดี
เทียบปรับข้อหาทำอาณาจารย์ในที่สาธารณะแล้วด้วย

อาจารย์มานะตีระยาภิวัฒน์รองคณบดี
ฝ่ายกิจการนักศึกษาคณะนิเทศศาสตร์
มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเชื่อว่าทั้งหมดนี้
เป็นแผนโปรโมทที่มีการเตรียมการเอาไว้อยู่แล้ว
ซึ่งคนที่แต่งเพลงตั้งใจให้ถูกวิพากษ์วิจารณ์จากสังคม
ด้วยการใช้ถ้อยคำหรือใช้ภาษาแบบสองแง่สองงาม
และพร้อมรับกับกระแสสังคมที่คาดว่าน่าจะเกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับ
สำหรับวิธีการโปรโมทของคุณแจ๊สชวนชื่นนั้น

โดยที่ผ่านมาก็จะมีแบรนด์ต่างๆทำการตลาดลักษณะแบบนี้อยู่บ้างนะครับ
วิธีดังกล่าวนั้นมักจะไม่เป็นประโยชน์ต่อตัวสินค้า
แต่ว่าในกรณีของดารานักแสดงมักจะใช้วิธีแบบนี้
เนื่องจากเมื่อมีข่าวเสียหายจนเป็นที่สนใจของสังคม
สามารถจะอัพค่าตัวนะครับ
หรือว่าเพิ่มราคาค่าตัวค่าแรงได้หลายเท่าตัวครับ
เพราะว่าในงานก็จะมีบรรดาสื่อมวลชนสนใจไปทำข่าวจำนวนมาก
อาจารย์มานะระบุด้วยว่าแม้ว่าผู้แต่งเพลงจะบอกว่าไม่มีเจตนา
แต่ถ้าหากว่าฟังแล้วผู้ฟังก็จะสามารถรับรู้ได้ทันที
ว่าไม่ใช่เรื่องที่เหมาะสมเท่าไหร่นัก
ในสถานที่สำคัญสำคัญต่างนะครับ
คุณผู้ชมสามารถฟังเสียงของคุณแจ๊ดชวนชื่นได้
คือเจ้าของสถานที่เขาบอกปัญหาก็คือตอนแรกเนี่ยคุณแจ๊สชวนชื่น
แต่ชื่อเพลงจริงคือยับแม่คือชื่อเพลงก็ไม่ตรง
ขออนุญาตเรื่องของการถ่ายทำขอสถานที่ก็ผิดแล้ว
ขอถ่ายทำแค่ถนนคนเดินที่เดียว
แต่สุดท้ายก็ไปถ่ายทำที่อื่นที่กลายเป็นปัญหา
นั่นก็คือเรื่องราวที่นำมาฝากคุณผู้ชม